มาดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยค่ะ

คุณผู้ชมท่านไหนที่อยู่ขอนแก่นส่งข้อความมาคุยกันก็ได้นะคะ

ทำให้องค์พระธาตุหลวงชุมแพรได้รับความเสียหาย
เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมครับภาพบางช่วงบางตอนเห็นเลยว่า

ในพื้นที่บ้านหันตำบลโนนสะอาด

พระมหาธานินนทกวีท่านเจ้าอาวาส
แจ้งสว่างนอกก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่า
ช่วงบ่ายสองโมงเมื่อวานฝนตกหนักมาก

สร้างความเสียหายให้กับองค์พระธาตุหลวงชุมแพร

ซึ่งประดิษฐานอยู่รอบองค์พระธาตุหลวงชุมแพร
ถูกแรงลมพัดจนตกลงมาเป็นร้อยองค์เลยนะคะ

ซุ้มประตูของวัดที่สร้างมาได้เก้าปี
พายุพัดจนหักโค้นเสียหายค่ะ
มูลค่าความเสียหายอยู่ระหว่างให้ช่างประเมินราคา

อันนี้เป็นครั้งแรกที่ที่มีพายุลมแรงมากขนาดนี้
เพราะปกติแล้วก็พระธาตุจะไม่เคยหล่นลงมาเลย
จะตั้งอยู่ข้างบนตลอดลมแรงขนาดไหนก็ไม่ไม่ไม่หล่นลงมา

ทั้งที่สว่างอยู่ก็บุบมาครั้งเดียวเลย

เฉพาะซุ้มประตูโขงเนี่ยก็ประมาณหกแสนบาท
ส่วนพระธาตุก็ยังยังประเมินไม่ได้
ก็กำลังดูอยู่กันว่าตอนนี้
ทั้งเสาไฟทั้งกุฏิอาคารต่างๆที่เสียหายเนี่ยก็ยังประเมินไม่ได้
ส่วนคลิปนี้ค่ะเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พื้นที่รอบนอกวัดสว่างนอกค่ะ

ชาวบ้านบันทึกภาพเอาไว้ลมแรง
นี่ยกหลังคาสาราพักริมทางปลิวอะ
กิ่งไม้หักโค้นเคราะห์ดีไม่หล่นใส่บ้านชาวบ้านนะคะ ครับ
วันนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยเหลือประชาชน

บ้านเรือนประชาชนเสียหายไป หกสิบเอ็ด หลังคาเรือน
ในสองตำบลตำบลโนนหันและตำบลโนนสะอาดค่ะ ครับ